ไปดูความน่ารักของลูกสาวของคุณออยธนาค่ะ
หลายคนคงได้เห็นตามโซเชียล
แต่ว่าเพิ่งมาออกงานครั้งแรกนะคะ

แม้ว่าลูกสาวยังดูเขินอายเมื่อต้องเจอกับกองทัพสื่อนะฮะ
แต่ว่าคุณพ่อออยก็ขอยกนิ้วให้ด้วยนะคะ

เพราะว่าไม่ออกอาการงอแงให้เห็นเลย

ก็ห่วงเขาว่าเขาจะงอแงไหม
อะไรอย่างนี้เพราะก็ปกติแล้วเขาจะขี้อายมาก
แล้วก็ไม่ค่อยยอมทำอะไร
สอบผ่านไหมโอเคครับวันนี้ไม่งอแง
คงให้ทำแบบเล็กน้อยอะครับ
ดูว่าไม่เหนื่อยมากหรือว่าไม่กวนเวลาเรียนอะไรอย่างนี้ครับ

กินเลี้ยงพบปะญาติพี่น้องกันนะครับ
ขวัญเหรอของเล่นของเด็กเนี่ย
ตุ๊กตาหรือว่าอะไรอย่างนี้ปกติครับ

คือจริงสัมภาษณ์คู่นะคะแต่น้องโดนไมค์บังหัวไปเรียบร้อยแล้ว
คือกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวแล้วก็
ดูคลิปสอนภาษาอังกฤษเพราะว่าคุณแม่เขาเนี่ยเคยเป็นอดีตแอร์โฮสเตจ
เพราะฉะนั้นสำเนียงก็จะดีหน่อยสอนลูกพูดภาษาอังกฤษคล่องแคล่วเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งบทบาทที่เป็นผู้จัดของคุณออยธนานะครับ
เคยประกาศเอาไว้ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะลุยงานเบื้องหลังเมื่อปีก่อนเขาบอกเอาไว้นะ
ล่าสุดเนี่ยต้องขอพับโปรเจกต์เอาไว้ก่อนค่ะ
จากว่าเวลาครอบครัวเวลาการทำงานหลายอย่างมันไม่ลงตัวนะคะ
ส่วนเรื่องที่ถูกมองว่าถูกวิกหมอชิดดึงตัวกลับมาเล่นละครในช่วงนี้
เพราะว่าช่องเนี่ยขาดแคลนพระเอกเจ้าตัวจะว่าไงไปฟังค่ะ ใครให้โอกาสหรือว่าใครให้ทำงานผมก็ทำหมดผู้จัด
การไปแล้วครับ ใช่ ทางทางค่ายดึงกลับไปทำเองครับก็ตอนนี้ก็คิดว่า มันมันใช้เวลาเยอะแล้วก็ โหปวดหัวมากเหมือนกันการทำเบื้องหลังเนี่ยมันยาก บทไม่ผ่านเราก็เลยไม่ได้เป็นผู้จัด เออไม่ใช่ครับก็น่าจะ ทางผู้ใหญ่มากกว่าคิดว่าเขาอยากจะดึงกลับ
ไปทำเองอะไรอย่างนี้ครับแอบคิดเล็กว่าเอออยู่เบื้องหน้าดีแล้ว
พี่ออยเอาจริงยังหล่อยังแซ่บอยู่นี่ขนาดลูกหนึ่งแล้วนะคะ
อยู่เบื้องหน้าไปก่อนดีกว่าแล้วก็อยากเห็นผลงานละครของพี่ออยด้วย

เพราะว่าลุคนี้นักร้องลุคนี้เขาหน้าเด็กเด็กกัน ใช่ค่ะ